จะไม่ค่อยพอใจกับข่าวนี้สักเท่าไหร่ออกโรงแขวะมานะครับ
จริงด้วยทีมชาติไทยทุกวันนี้ก็
ต้องบอกว่ามีสื่อต่างประเทศให้ความสนใจด้วยแหละ

กับพัฒนาการของทีมชาติไทยก็
ทำให้มีการคาดการณ์ว่าอากิระนิชิโนเนี่ย
มีโอกาสที่จะคุมทีมไม่ครบสองปีด้วยซ้ำไปนะครับ
อากิระนิชิโนกุญสือทีมชาติไทย
ที่มีคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามแชมป์เก่ามาเลเซีย
โชว์ผลงานได้ดีในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก

ที่เพิ่งแต่งตั้งโค้ดคนใหม่อย่างคินตายังอดีต

เนื่องจากแท็กติกที่ใช้ไม่เหมาะสมกับทีมชาติไทย

อีกทั้งสื่อกีฬาเวียดนามชื่อดังอย่างเถอเถา สองสี่เจ็ด นะครับ
ยังได้แปลบทความจากสื่อดังกล่าวนะครับ

ผลงานในศึกสี่เกมสองพันสิบเก้าที่ต้องการเป็นแชมป์
ที่ต้องการโคต้าไปโอลิปิกเกม
ก็ไม่สามารถทำได้ตามเป้าทั้งสิ้นนะครับ
เช่นเดียวกับสถานการณ์ในฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกของทีมชุดใหญ่ที่อาจจะตกรอบ
หากทำผลงานได้ไม่ดีในสามนัดที่เหลือนะครับ
จึงอาจทำให้กุญสือวัย หกสิบสี่ ปีมีโอกาสที่จะถูกปลด นะครับ
แม้ว่าเพิ่งจะต่อสัญญาไปกับทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่ว่าสิ่งที่จะตอบกลับสื่อของเวียดนามได้ดีที่สุดนะครับ
ก็คือการพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกให้ได้
รวมทั้งต่อเนื่องปลายปีได้แชมป์อาเซียนครับ
สื่อนี้อาจจะเงียบได้
ก่อนหน้านี้มีการ ออกมาวิจารณ์วิเคราะห์กันประมาณนี้แหละครับ
ว่าทีมชาติไทยจริงแล้วอาจจะตกรอบ
ตั้งแต่ชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วยซ้ำไป
ก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้นะครับ
สำหรับภารกิจต่อไปของอากิระนิชโนนะครับ
ในการคุมทีมชาติไทยก็คือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
โดยมีเป้าหมายคว้าสามคะแนนสถานเดียวนะครับ
โอกาสเข้าสู่ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก

ซึ่งก็จะเป็นการการันตีโคต้าฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งต่อไปด้วยนะครับ ครับ

ทีมแชมป์ไทยลีกเท่านั้นที่จะได้ลงแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ